ไอ้พวกที่ขโมยเครื่องมือทำมาหากินของเขาเนี่ย ค่ะ

ที่พระนครศรีอยุธยาคราวนี้จับได้ยกแก๊งเลยครับ

เครื่องมือทำมาหากินเลยหัวใจหลักเลยนะคะ
นะฮะเขาไปวางเอาไว้สูบน้ำเข้านาบ้างอะไรบ้าง
โอ้โหชื่นชมจริงตำรวจท่าเรือสพท่าเรือ
เอาของกลางมาเรียงเป็นตับเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งแถลงข่าว
จับยกแก๊งคนร้ายขโมยเครื่องสูบน้ำนะครับ
คดีนี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากมีชาวนาในอำเภอท่าเรือครับ
มาแจ้งความบอกว่าคนร้ายเนี่ยโอ้โหคุณตำรวจมันมาเอาเครื่องสูบน้ำ
เครื่องทำมาหากินไปแล้วเครื่องหนึ่งมันเบาที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่น้ำหนักนะราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับคุณผู้ชมครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนครับ
ขับรถกระบะนั่นนะฮะเข้าไปขนเครื่องสูบน้ำที่ชาวบ้านเขา
คือมันก็ไม่เอากลับทุกวันไม่ไหวแล้วบางวันก็มันไม่มีคนเฝ้า
มันเอาไปครับยกขึ้นหลังรถไปนะฮะ
แล้วก็เกิดเหตุคล้ายกันที่ตะบนปากท่าด้วย
ตำรวจสืบสวนหาเบาะแสจนสามารถติดตามจับกลุ่มแก๊งนี้ได้
ประกอบไปด้วยนายทงชัยประโมไทยคนนี้อายุสามสิบเจ็ดนะ
ธรรมนูลประสาทแก้วคนนี้อายุ๓๐
ทั้งสองคนเนี่ยตระเวนขโมยเครื่องสูบน้ำของชาวบ้านครับ
ชื่อเสียต้นเกษตรช็อปวัยรุ่นสร้างตัว
แต่แต่เขาเป็นคนรับซื้อเครื่องสูบน้ำ
มาจากนายทงชัยและนายธรรมนูลรับของโจรสิฮะ
เรื่องต้นตำรวจค้นบ้านพักของนายพนาหรือในต้นเนี่ยนะ
เจอเครื่องสูบน้ำซ่อนเอาไว้อยู่

น่าจะเยอะนะ ยี่สิบเก้า
โอ้โหทายผิดไปหกเท่า

ซึ่งนายพนาหรือในต้นเนี่ยอ้างบอกว่า
รับซื้อมาจากนายทงชัยหกเครื่องนอกนั้นเป็นเครื่องสูบน้ำเนี่ย
ที่ขโมยมาจากท้องที่สพท่าเรือเครื่องหนึ่ง

สพนแคร์หนึ่งเครื่อง
และสพนแซงอีกหนึ่งเครื่อง

ครับเจ้าหน้าที่เนี่ยยึดมาเอาไว้นะครับ
ที่สพท่าเรือแล้วแจ้งข้อหาเลย
ลักทรัพย์สองรับของโจรรับซื้อของโจรนั่นแหละ
หลังการจับกลุ่มครับมีผู้เสียหายหลายรายนะ
มาดูของกลางดีใจฮะ
ชาวนาเนี่ยเขามาขอรับเครื่องคืนไม่พอนะ

บางคนมีสตุ้งสตังค์หน่อยดีใจเอาเงินรางวัลมาให้
บางคนก็เอาอะไรล่ะไม่มีสตุ้งสตังค์
เอามะละกอกล้วยข้าวกล้วยตาก

เขาดีใจเขาได้กลับไปทำมาหากินต่อนะฮะ
ลุงก็จำรถตัวเองได้อะเนอะ
เครื่องมือต่อชีวิตเขาเลยนะอุปกรณ์เหล่านี้นะ